ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่ พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลภาชีที่พระนครศรีอยุธยานะครับที่ชื่อว่านางสาวศรีสุพางสุวรรณสินอายุสี่สิบแปดปีถูกคนร้ายฆ่าปาดคอเสียชีวิตในรถยนต์ของตัวเองนะครับที่กลางซอยฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด นะฮะที่ผู้ต้องหาซึ่งถูกจับกุมได้แล้วนะฮะขึ้นไปในรถของผู้ตายนะครับเมื่อสิบมีนาคมนะครับ ไปยืมเงินเขา ค่ะ
ใช่ค่ะบอกก่อนหน้านี้เคยยืมเงินไปสามพันแต่วันที่ก่อเหตุเนี่ยจะไปยืมเพิ่มอีกหมื่นนึง แต่พยาบาลเขาก็ไม่ให้ ครับ
ของเก่าก็ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมก็โมโหก็เลยปาดคอฆ่าเขาตายนะครับแล้วก็ทิ้งศพไว้ในรถก่อนจะหลบหนีไปนะฮะแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้
ผู้ต้องหาชื่อว่าในอันหรือในน็อตฟักสิริอายุสามสิบสามปีเป็นอดีตเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลภาชีนะฮะ
เสื้อสีเหลืองเนี่ยฮะ นั่งอยู่ในรถที่ตำรวจจับไปได้นะครับ วันนี้ตำรวจสภ.ภาชีได้คุมตัวผู้ต้องหานะครับ
เพื่อจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ปรากฏว่าโอ้โห ทราบข่าวว่าชาวโบ้งชาวบ้าน
ญาติพี่น้องผู้ตายเขารอกันเยอะแยะไปหมด
ค่ะก็เลยเปลี่ยนใช้เป็นวิธีจำลองเหตุการณ์ที่หน้าโรงพักแทนค่ะ
ใช่ เพราะว่าผู้ตายเขานี่ก็เป็นคนดี
ใช่ไหมคนรักใคร่เขาเยอะนะครับ
ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ที่หน้าสพพาชีนะครับ
มีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาควบคุมการจำลองเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญนะครับ
โดยตำรวจเนี่ยทีแรกจะให้ไปทำแผนอยู่สี่จุด
คือที่หน้าโรงพยาบาลจุดทิ้งรถจุดลงมือก่อเหตุ
และจุดทิ้งคัตเตอร์อาวุธที่ใช้
แต่ต้องยกเลิกนะฮะเกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
เนี่ยชาวบ้านเขาบอกโอ้โหมารอกัน
พอรู้ว่าวันนี้จะมาทำแผนจะขอดูหน้าเนี่ยในอันในน็อตหน่อย
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยมันโหดเหลือเกิน
เพราะว่าผู้ตายนางสาวศรีสุภางนี่เขาเป็นคนที่โอ้โหเป็นคนดี
การจำลองเหตุการณ์ที่หน้าสพพาชีเริ่มจาก การที่ให้ในอันเนี่ย
จำลองเหตุการณ์ในจุดที่ขึ้นรถเก๋งสีขาวของผู้ตาย
ก่อนที่จะขับออกไปจากโรงพยาบาลระหว่างทางได้ขอยืมเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
เพื่อที่จะบอกว่าจะเอาไปส่งค่างวดรถ
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายไม่ให้แล้วก็ไปด่าทอบุพการีเขา
ผู้ต้องหาก็เลยบันดาลโทษะคว้ามีดคัตเตอร์ที่เอาติดตัวมาด้วย
บอกว่าเนี่ยอันนี้ใช้ติดตัวเป็นประจำอยู่แล้ว ปาดคอเข้าไปสามครั้ง
ก่อนจะลงมือบีบคอแล้วเอาหน้าผู้ตายกดลงกับเบาะหลัง
จนผู้ตายเขาเสียชีวิต หลังจากนั้นตัวเองก็ปีนข้ามมาที่เบาะคนขับ
ขับรถมาจอดทิ้งไว้ตรงข้ามหน้าโรงพยาบาล ก่อนจะกลับไปเอารถกระบะของตัวเอง
จอดไว้ที่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็ขับหลบหนีกลับบ้านไป
พอไปถึงบ้านนะครับผู้ต้องหาบอกว่าก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์
กลับมาเก็บมีดคัตเตอร์และกล้องหน้ารถ เพื่อเอาไปทิ้งที่สวนมะนาวทางเข้าซอยวัดวิมลสุนทร
เพื่อทำลายหลักฐาน แล้วก็ยังหยิบเอาสร้อยคอทองคำแล้วก็แหวนทองของผู้ตายเอาไปขายด้วย
ซึ่งการจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีก็เสร็จนะฮะ
เดี๋ยวไปดูบางช่วงนะครับที่เจ้าหน้าที่ให้ผู้ต้องหาจำลองเหตุการณ์ มีดตรงไหนมีดตกแล้วไงเอามีดที่ตกตกตรงไหนอะ อะไปปล่อยเอามีดวางไว้เลยอะ
พอแล้ว จับคอที่เอานิ้วโป้งจับจับคอ เอาจริงๆเลยดิดึงยังไงไอ้ไอ้ไอ้ stand-in เอาตามตามเข้ามาพอพออย่างนี้เลยใช่ไหมเอาถ่ายแล้วไงต่อ ครับบังครับ คาไว้ก่อนคาไว้ ขับรถไป ขับรถแล้วไปจอด จอดแล้วก็ลงมาเอาลงมา
หลังจากจำลองเหตุการณ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
พอคุมตัวเข้าไปก็ร้องไห้เลยนะคะ ร้องไห้แบบ สะอึกสะอื้นแบบเนี้ย
แต่ก็ต้องคุมตัวไปสอบสวนต่อนะคะ

ก็มีรายงานว่าระหว่างนั้นค่ะแม่กับน้าของผู้ตายเดินทางมาถึง
แล้วก็เข้าไปผลักผู้ต้องหาด้วยความโกรธ

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ
คือมีรายงานว่าในอันเนี่ยบอกว่าอยากจะไปขอโทษ
อยากจะไปขอเข้ามาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฝากขอโทษสังคมฝากขอโทษครอบครัวของผู้ตาย
อยากจะ ไปกราบขอโทษพ่อกับแม่ของตัวเอง

ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่ว่า
ทั้งผู้เสียชีวิตกับผู้ต้องหาเขามีความสัมพันธ์กันลักษณะไหนยังไง

ใช่พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า

ผู้ต้องหากับผู้ตายเขาไม่ได้นัดหมายอะไรกันมาก่อน
ทีแรกเนี่ยผู้ต้องหาตั้งใจจะมายืมเงิน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
แต่รอปภเขาไม่มีให้แล้วก็เห็นรถผู้ตายจอดอยู่
แล้วตัวเองก็เคยขอยืมเงินผู้ตายเขาหลายครั้ง
ครั้งล่าสุดเนี่ยยืมไปสามพันแล้วยืมทีไรก็ยังไม่คืนเขาอะค่ะ
เห็นรถของผู้ตายจอดอยู่ก็เลยนั่งรอกะจะยืมอีกรอบหนึ่ง
ผู้ตายเลิกงานแล้วก็ออกมาผู้ต้องหาก็เลยขึ้นรถไปด้วย
แต่เขาก็เคยยืมเงินผู้ตายมาก่อนหน้านี้ก็คือรู้จักกันในเบื้องต้นครับ
แต่ทีนี้พอยืมครั้งนี้หมื่นนึงเนี่ยผู้ตายปฏิเสธก็เลยลงมือก่อเหตุนะคะ
ส่วนความสัมพันธ์อื่นจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาไม่ได้ตอบประเด็นนี้นะคะยืนยันแค่ว่าเป็นแค่คนเคยยืมเงินผู้ตายเท่านั้น
ส่วนกล้องหน้ารถ ผู้ต้องหาเขาถอดออกนะคะ ครับ
กับมีดคัตเตอร์ที่เขาใช้ก่อเหตุก็คือใช้ปาดคอเนี่ยนะคะ
ยังไม่เจอสองอย่างนี้ยังไม่เจอ
ตลอดการสอบปากคำผู้ต้องหาผู้ต้องหาร้องไห้ตลอด
พอถึงเวลานี้ทำมาเป็นสำนึกผิดขึ้นมา
เขา จะมายืมเงินคนชื่อตู่ เป็นรปภอยู่ที่โรงพยาบาล
ตู่เขาก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้วก็ชวนกันไปว่าเดี๋ยวจะไปทานเหล้าต่อ
ระหว่างนั้นเนี่ย ผู้ต้องหาเขาเห็นรถผู้ตายจอดอยู่
ซึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่พยาบาลที่เคยทำงานอยู่
ก็คิดว่าเดี๋ยวยืมเงินพี่เขาดีกว่าเพราะเคยยืมอยู่เงินอยู่แล้ว

ก็เลยนั่งรออยู่จนกระทั่งผู้ตายออกเวรมาก็เดินเข้าไปแบบที่ทำแผน
งั้นแสดงว่าไม่ได้มีการนัดล่วงหน้าผู้ตายไม่รู้

เนี่ยค่ะซึ่งประเด็นเรื่องของกล้องหน้ารถกับมีดคัตเตอร์
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าก่อเหตุเสร็จเขาขับรถกระบะกลับบ้านพัก
แล้วเขาย้อนกลับมาจุดเดิมมาเอามีดคัตเตอร์ที่ลืมไว้
ถอดกล้องกล้องหน้ารถเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยเอาไปด้วยแล้วก็เอาไปทิ้ง

ใช่ทุกอย่างแล้วออกมาจากรถเห็นไหมคะเอาผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้
มือเหมือนจะเออทำลายรอยนิ้วมืออะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตตัวนางศรีสุภาง
เป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นคนดีจิตใจดีมีเมตตา
เชื่อว่าจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้อีกมากนะคะ ไม่น่าเชื่อทำไมจะต้องมาเสียชีวิตกับคนแบบนี้
ปกติที่ผ่านมานางศรีสุภางผู้เสียชีวิตเขาก็ช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด
ก็เลยอยากถามคนร้ายว่าทำไมทำแบบนี้ได้ลงคอทั้งทั้งที่เงินก็เคยให้ยืม
เคยช่วยเหลือถือว่าเป็นผู้มีพระคุณด้วยซ้ำ หลังจากนี้ถ้าผู้ต้องหาจะมาขอขมา
ไม่ต้องนะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่ยกโทษให้

มันมันไม่คุ้มอะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เขาทำไป
หลานเรามีค่าถ้าเขาอยู่ต่อไปนะคะเขายังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อีกเยอะ ได้อีกมาก
เขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัว พ่อแม่ กับ น้องหลาน
ซึ่งเขาเองเขาไม่มีลูกแต่เขาก็รักทุกคนในครอบครัว
แล้วเขาก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนบ้านทุกคนที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล

ก็อยากถามว่าคุณทำไมทำไมคุณต้องทำเขาทั้งที่เขาเคยช่วยเหลือคุณ
เขามีพระคุณกับคุณแต่คุณทำเขาทำไม
ทำไปเพื่ออะไรกับเงินแค่นั้นในเมื่อคุณได้เข้าของเขาไปแล้วทำไมคุณไม่ปล่อย
แค่ปล่อยให้หลานเราออกมา
ออกมาเขาจะได้อยู่บนโลกนี้แต่คุณแต่เขาก็กลับมาไม่ได้แล้วแต่คุณยังมีโอกาส
ส่วนที่สพพาชีนะครับพอชาวบ้านเขารู้ว่า
เปลี่ยนจากไม่ทำแผนแล้วมาจำลองเหตุการณ์ที่สพก็มากันเยอะเลยครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กำลังมารักษาความปลอดภัยนะครับ
ใช้ชุดสยบภัยรีของภูทรภาคหนึ่งกว่ายี่สิบนายมาควบคุมพื้นที่ด้วยนะครับ
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหานะฮะเพื่อจะสอบสวนเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรียุธยาวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วยเนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ก่อเหตุอย่างอุกชะกันมาก อืมค่ะ